เขาบอกว่า เขาบอกว่าถึงขั้นแบบไม่ เป็นไงนั่งเคาะอย่างนี้ทั้งคืน ไม่ใช่
ผู้ชายที่อยู่ในวัยที่ขาดจริงๆแล้วคือไม่ได้จำเป็นต้องเป็นวัยแล้วพี่นะ อ่า
อาจจะแบบสี่สิบอะไรอย่างเงี้เดี๋ยวนี้ก็เจอแล้ว
คือแบบว่าเทสโทสโลนเนี่ยหมดคือเหมือนกับก็คือ

ฮอร์โมนเพศชายมันลดลง อะไรแบบนี้ ครับผม
ก็ต้องไปทาเติมอะไรอย่างนี้
มันก็จะมีอาการแบบหงุดหงิดง่ายบางทีก็อยากพูดบางทีก็ไม่อยากพูด

แต่เรื่องเรื่องนั้นนี่คือไม่ต้องห่วง

ไม่หรอกถ้าสมมุติไม่มีมายูนะจะกัดว่าเอออีกหน่อยหนุ่มเธอ
จะต้องแบบว่าไม่ใช่มาแย่งผู้ชายฉันนะ
แต่ทุกวันนี้หนุ่มมีลูกแล้วไงฉันเล่นไม่ได้แล้วไง
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงพี่หนุ่มเขาทรงพลังอยู่แล้ว

โอเคนะครับไปดูเรื่องแรกวันนี้นะครับเรื่องของซ้อปลานะฮะ
ปาก็ทนไม่ไหวนะครับถูกตำรวจเนี่ยกดดันหนักนะครับ
เข้าไปมอบตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะซ้อปลานี่
แล้วก่อนหน้านี้มีประเด็นเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือว่า
ตัวซ้อปลาเองเนี่ยนะฮะบอกว่าตัวเองเป็นผู้เสียหาย

ไปถูกตำรวจนายหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็เข้าไปจับกลุ่มกับตำรวจ
กับเพื่อนของตำรวจนั่นแหละแล้วก็ไปเรียกเงินเธอนะครับ
ในครั้งนั้นเนี่ยนะคือบอกว่าเอาเงินไปในสิบล้านนะครับ
แล้วก็ยังมีทองคำอีกหกสิบบาทฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่าตำรวจเองเนี่ยขอเงินห้าล้านแลกกับการปล่อยตัว
ตอนนั้นทางคุณศรีราเจนจาคะนะครับถึงขั้นที่ไปรับเรื่องเลยนะฮะ

เพราะว่ามันมีประเด็นซึ่งซึ่งเขายืนยันไปชัดเจนว่าซ้อปลาเองเนี่ย
เป็นคนที่ทำเป็นเหมือนกับแชร์อ่าฮะอ่า

เป็นบ้านแชร์ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะครับก็มีคนบอกว่าเฮ้ย

ก็คือเข้าไปพูดคุยซ้อปลาก็แถลงเนี่ยนะฮะในวันนั้นนะครับ
ซ้อปลาก็กำลังพูดอยู่นะครับว่าเฮ้ยแบบเนี่ยเราก็ไม่ได้จะหนีไปไหนนะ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
เดี๋ยวขอเวลาหน่อย นู่นนี่นั่นก็พยายามอธิบาย อืม
ปรากฏมีคนหนึ่งเขารับไม่ได้นะฮะเขาบอกแหม
พูดไปเรื่อยเปื่อยจิกหัวกระบานซ้อปลา แล้วตบกันนะฮะ อ่าฮะ

ที่ภาคใต้เนอะ ใช่นี่นี่ ดูดูดู อ่านี่ข่าวเก่า อันนี้ อันนี้คือข่าวเก่าใช่ไหม นี่ฮะ
โอ้โหโบกโบกโบก เอาละครับกูออกมาแล้วเรียบร้อย โธ่เห็นไหมเออ
มาแล้วไปแล้วนี่ไปแล้วนี่นะฮะ โอ้โหวุ่นวายครับ โอ้โห นี่นะเห็นไหมล่ะ นี่นะทิ่มซะเห็นไหม

นาดนี้เออมาเลยมาเลยมึงมาเลย นี่เห็นไหม ครับผม โอ้โห
นี่นะฮะเกิดเหตุชุลมุนอย่างนี้เนี่ยนะครับปรากฏเรื่อง

นะฮะก็ทางฝั่งของซ้อ

อายุยี่สิบห้าปีนะครับก็

โพสต์เฟซบุ๊คชักชวนบุคคลต่างเนี่ยนะครับ

นอกจากนี้นะครับพนักงานสอบสวนก็ยื่นเรื่องฝากขังนะครับ

หลังจากถูกตำรวจกองปราบปรามจับกุมตัวนะครับเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา

ตอนนี้ซ้อปลามอบตัวแล้วไม่ใช่แต่นี้นี่ไม่มีไม่มีมั้
ไม่มีเขียนมอบตัวไม่มีตอนนี้ก็มอบตัวแล้วฮะ

ครับ อ่า
มีเสียงนะอ่าฟังฟังฟังหน่อยฮะ
ตามที่เขาให้การคือเขาไปเตรียมเอกสารหลักฐานนะครับในการสู้คดีนะครับ
อันนี้คือคำให้การของเขาซึ่งเราก็ไม่ได้ปักใจเชื่อนะครับครับ
แต่เราก็พยายาม ไม่ถึงแม้ว่าเขาจะไปประสานมอบตัวเนี่ยเราก็พยายามติดตามเขาอยู่ตลอดนะครับ
ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลายหน่วยของสอบสวนกลางเนี่ย
ตามไล่ตามจี้นะครับตามหาตัวเขานะครับจนจนได้ตัวเมื่อคืนตีสองครับ
คือคืออย่างนี้ครับมันจะเป็นลักษณะเราเรียกว่า มันจะขยายวงไปเรื่อยครับ
ก็เหมือนเขาเรียกเหมือนแชร์ลูกโซ่นะคล้ายๆแชร์ลูกโซ่
ถ้าถ้าวงรอบมันไม่หยุดเนี่ยมันจะมีเหยื่อรายใหม่เข้ามา
ทำให้วงรอบมันมันหมุนไปได้แต่ถ้าเมื่อไหร่มันหยุดมันก็พังนะครับ
อันนี้อันนี้คือกระบวนการถ้าถ้าเข้าใจระบบแชร์ลูกโซ่ก็จะเป็นประมาณนี้
เนี่ยนะครับก็ วัน นี้เนี่ยนะฮะที่กองปราบนะครับ
ก็แน่นอนครับว่าทางซ้อปลาเนี่ยนะครับก็ถูกรวบเรียบร้อยนะฮะ ครับ
มีการแถลงการจับกลุ่มนะครับ ที่กองปราบนะฮะ
ซ้อปลาเนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาคดีร่วมกันฉ้อโกงประชาชน
ร่วมกันกู้ยืมเงินเป็นการช่อกงประชาชน เนี่ยนะครับ
คือผู้เสียหายเนี่ยนะฮะสองร้อยลายแล้วครับ อืม
เงินตอนนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่ห้าสิบเอ็ดล้านแล้วนะครับ
มันขยายไปหกสิบกว่าล้านแล้วนะครับ

เขาบอกว่าไปตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
ไปจับได้ตอนตีสองครึ่งนะฮะของวันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา

คือถ้าเราย้อนกลับไปตอนที่คุณหนุ่มพูดว่าคดีมันพลิกจริง
คือตอนแรกเนี่ยซ้อปลาบอกว่าตำรวจมารีดเงินนางห้าล้านบาทเนาะกัญชัยเนาะ เหมือนลักพาตัว
ถ้าสมมุติเราจับตรงนั้นได้เขาบอกตำรวจเนี่ยมาเรียกเงินนางเนี่ยห้าล้านบาท
ยังอยู่ในกระบวนการสอบข้อเท็จจริงอยู่ ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าสมมติครับผม
ใครเจอ การโฆษณาชวนเชื่อในลักษณะแบบออมเงินหรืออะไรเงี้ยคุณต้องคิด
กันสักนิดนึงเลยว่าลักษณะการให้ดอกเบี้ยสูงแบบเนี้ย คิดไว้ก่อนมันไม่มีจริงหรอกฮะ
ใช่ครับเราเห็นเป็นประจำอยู่แล้วมด แล้วออกข่าวอยู่บ่อยด้วยนะครับมันไม่มีจริงอยู่แล้ว
มีแบบว่าเป็นกระบวนการแบบนี้นะฮะลงทุนตอนแรกไปอาจจะได้กลับมา
แต่ว่าตอนหลังหลังถ้าลงเงินเยอะไปหลักแสนปุ๊บหายแน่นอน เพราะเขาบอกว่าถ้าสมมติให้ดอกเบี้ยที่สูงขนาดนี้
ขอให้เราตั้งสมมุติฐานไว้ก่อนว่ามันเป็นการหลอกลวงครับเพราะเรากลับมาที่ธนาคารเนี่ยนะอืม
ขนาดธนาคารเนี่ยเขาให้ดอกเบี้ยเพียงปีละสองเปอร์เซ็นต์ ปีหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ อ่าใช่ ครับ
จะมีใครให้ดอกเบี้ยสูงถึงสองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ในโลกนี้มันมีจริงๆเหรอ ไม่มีอะนะฮะ
ฝากล้านหนึ่งสองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์คือสองร้อยสี่สิบล้านนะ ถูกไหม อืมถูกไม่มีไม่มีทางอ่า
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยอย่าไปเชื่อใจมันไม่มีจริงอยู่แล้วว่าใครจะมาให้ดอกเบี้ยทีละสองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ในโลกเนี้ย ครับ
มันไม่มีจริง เพราะฉะนั้นไอ้การที่ให้ดอกเบี้ยเกิน สามสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่าฮะ
เขาบอกให้คิดไว้ก่อนเลยโดนหลอก ขายฝัน ซึ่งถ้าสมมุติวันนี้คุณเห็นตามเพจหรืออะไรก็แล้วแต่ มันขายฝันน่ะ ใช่
มีการบอกว่าให้ดอกเบี้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ร้อย เปอร์เซ็นต์หรือเขาบอกให้แจ้งความก่อนได้เลยดีกว่า นะฮะ อือฮึ ครับผม
นะฮะเพราะคนที่กระชากหัวเนี่ยโดนไปสองล้าน อย่างที่พี่หนุ่มก็บอกว่าเนี่ยที่จังหวัดสงขลาขนาดใกล้บ้านเขาอะ
ผู้เสียหายคือบ้านติดกันหมดเลยเนี่ยอ่าฮะระแวกสองร้อยกว่าคนอืม
ตอนนี้เงินทะลุหกสิบล้านบาทไปแล้ว ครับผม นี่นะก็คือนี้เรื่องซ้อปลานะ
จบเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ขออนุญาตย้อนกลับมาเรื่องตัวเองนิดนึงนะ
บอกว่าดูข่าวคุณหนุ่มกัญชัยที่ว่าหมดฮอร์โมนทางเพศ
ฮอร์โมนเพศชายแล้วมีคนมาเม้น
บอกว่างั้นเขาก็เป็นเกย์แล้วสิ

รอโดนเสียบเขาว่างั้น
เขาบอกคือไม่มีมารยาทมากเลยนะ
การศึกษาก็สำคัญเขาเข้าสู่วัยทอง
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเขาว่าอย่างนั้น
คือหลายคนไปเข้าใจผิดนะว่าว่า

หรือเข้าสู่ไม่ต้องเลยก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้แบบ
ไม่มีอารมณ์ทางเพศหรือมันอะไรไม่ใช่นะ

สวิงแบบเดี๋ยวโมโหเดี๋ยว นิ่ง อ่า

เออนอนหลับตื่นตื่นก่อน
บางทีก่อนจะเม้นต์อะไรเนี่ยต้องศึกษาให้ดีซะก่อน

ไม่มีการไปศึกษาหาข้อมูลซะก่อน

ไม่รู้จักเหยี่ยวรถตู้ซะแล้ว แต่นี้ใน

ไม่ได้ศึกษาแล้วก็ไปพูดว่าแบบนั่นนี่นี่คนก็

แต่ฝั่งที่แบบที่แบบมาแก้ให้เยอะนะ

พอดีสื่อพอดูปุ๊บเนี่ยก็เข้าใจสื่อนะ

แต่จริงต้องทำความเข้าใจกับมันด้วยนะ

เปลี่ยนแปลงเพศตัวเองไม่ใช่นะ
มันเป็น มันเป็นอาการปกติของคนที่เป็นวัยทอง
เป็นปกติเลยของผมเองอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าเป็นวัยทองด้วย
แค่ฮอร์โมนทางเพศฮอร์โมนเพศชาย

ฮอร์โมนเพศชายตก
ปกติแล้วคนเราเนี่ยมันจะมีประมาณแปดสิบไปถึงสามร้อย
วัยอย่างผมเนี่ยควรจะมีอยู่ประมาณ
มันจะลดหลั่นกันไปคนที่อายุเยอะหน่อยมันก็จะมี
ลงมาอีกหน่อยนึง ไม่ฮอร์โมนเพศชายมันจะขึ้นไป
สมมุติว่าคนอายุสักยี่สิบกว่าคนเป็นผู้ชายก็จะอาจจะขึ้นไปประมาณแบบ

ถึงสามร้อยไง อ๋อโอเคสองร้อยกว่า
คือบางคนก็สองร้อยกว่า ถูกไหมฮะแต่ว่าในวัยของผมเนี่ยอ่าฮะ
มันจะอยู่มาหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ ผมไปตรวจมาปุ๊บเนี่ยของผมมันอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ อืม
เข้าใจไหมร้อยสิบมันต่ำกว่าเกณฑ์แต่ก็ยังไม่ได้ไปถึง
ไม่ได้ต่ำไปเกินไป ไม่ได้หายไป
ต่ำกว่าเกณฑ์อะอายุผมมันควรจะมีร้อยห้าสิบ โอเค

เพราะฉะนั้นมันไม่มันเกี่ยวแค่อารมณ์
มันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันไม่ปึงปังเหรอ

ก็ต้องลองดูอะ
ท้าใครไม่ท้าท้าเหยี่ยวรถตู้ คือ

ไม่ใช่คือเข้าใจผิดผมไม่ว่าหรอกแต่ว่า
คนอื่นเรื่องนี้เป็นเรื่องของแบบ
การเขาเรียกอะไรเรื่องของทางการแพทย์อะ อ่าฮะ

คนที่เขาเสพสื่อไปปุ๊บเนี่ยเขาจะอาจจะ

ต้องถูกต้องด้วยอะไรอย่างนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปเลย

วันนี้เรามีผู้ป่วยกลับมา

ผู้ติดเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ

ทุ่มถึงตีสี่ตอนนี้ปรับลดลงมา

โอเคเริ่มสิบหกตุลาคมนี้
ก็จะมีการพิจารณาปรับจำนวนจังหวัดในแต่ละระดับสีก่อนแล้วกัน
แต่แน่นอนผ่อนปลนจากกิจกรรมรวมกลุ่มเช่นงานประเพณี
เพราะตั้งแต่ต่อไปนี้ก็จะมีงานประเพณีไม่ว่าจะเป็นออกพรรษาเอ่ยลอยกระทงเอ่ย
นะครับเพราะฉะนั้นสามารถจัดงานต่างเนี่ยในห้างศูนย์ประชุมโรงแรมได้

แต่คุณดูนะฮะจะมีการจำกัดจำนวนของผู้เข้าร่วม

เขาบอกเลยว่าที่ก่อนหน้านี้เขามีการผ่อนปลนไปแล้ว ครับ
อย่างร้านอาหารทุกวันนี้ร้านอาหารปิดกี่ทุ่ม

ขณะเดียวกันผู้อำนวยการองค์การเพศรัชกรรมเปิดเผย

ตอนแรกบอกเป็นพฤศจิกาประมาณต้นเดือนปลายเดือนพฤศจิกา
คราวนี้พฤศจิกากำลังจะมีข่าวว่าไม่มีจริง

เพราะฉะนั้นคำถามที่คนกำลังถามกันเยอะเหลือเกินว่า

วันนี้คนคำถามหนึ่งที่เขาถามเราตอบเรากลับมาแล้วว่า
เราจะได้เธอเธอเสียเงินไปซื้อไปกี่โดส
ของผมให้ทางทางพนักงานที่ออฟฟิศ

ของผม น่าจะ สิบ กว่าสิบกว่ายี่สิบประมาณเนี้ยโอ้ โหหลายโดสนะพี่หนุ่ม
จริงสิบกว่ายี่สามแล้วก็ตบ

แต่อย่างมะดำเนี่ยจองสองสองสองสองเนี่ยก็ตกคนละสามพันกว่าบาท

มันไม่สามารถซื้อไม่สามารถเอาเงินคืนได้

ซึ่งเขาบอกว่าเออทางด้านผู้ รอไปก่อนเนาะ รอเรื่อย
แล้วทำไมเขาฉีดไปก่อนเหรอ ฮะ ไม่ผมเดี๋ยวคงต้องไปฉีดแล้วล่ะ
เพราะว่าผมคือมันเหมือนกับทลายความหวังผมอะอ่าฮะ
คือผมก็รอตอนแรกจะไปฉีดเออเดี๋ยวผมรอเป็นเป็น ฉีดไปเถอะ
ใช่เดี๋ยวไปฉีดแล้วอืมเพราะผมก็รอไปรอตอนแรกบอกจะเข้ามาอะไรนะ
ตุลาจะเข้าเดือนนี้ตุลาเลื่อนเป็นพฤศจิกา
ก็รอเดี๋ยวสิ้นพฤศจิกาก็รอนี่จะมาธันวาอีกแล้วธันวาก็ไม่รู้จะได้อีกป่ะเนี่ย
ถูกต้องรอปีหน้าหรือเปล่า แต่ถ้าปีหน้าจะรอทำไมอะ
ปีหน้ายาแบบกินมาแล้วอะ พี่หนุ่มแปะมาแล้วกินมาแล้วอ๋อใช่แปะก็มาแล้วด้วย
พ่นมาแล้ว แต่มาคืนตังค์ไม่ได้ไงแม่เขาก็ชัดเจนเขาบอกคืนตังค์ไม่ได้อะ
เอาเปลี่ยนเป็นค่ารักษาอย่างอื่นได้ไหมอะ นี่นี่คุยกับใครครับ ไม่รู้อะ
เนี่ยแต่วันนี้คือมันจะเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกาแล้วอะ
มันอาจจะมีคำตอบที่แบบว่าเป็นคำตอบที่แบบว่าฟังแล้วช้ำใจนะ
แล้วก็ถือว่าโอเคล่ะ สมมุติ ถ้าเราเชื่อเรื่องทำบุญอะ ก็ถือว่าทำบุญไปเถอะ
สามหมื่นกับหกหมื่น ครับผม โอเค เขาบอกว่าอย่างนี้ขออนุญาตอีกนิดนึงว่า
เขาบอกเขาก็เร่งรัดทางบริษัทมาอย่างไม่เคยนิ่งนอนใจ
ไม่ได้มาจากงบของภาครัฐแต่อย่างใดพี่หนุ่ม
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีความคืบหน้าล่าช้าทำให้ไม่สามารถอัปเดตข้อมูลได้
จึงทำให้ทางองค์การเพศสัตว์เนี่ยที่เป็นผู้ซื้อได้รับความเสียหาย
เพราะจากความหวังที่ว่าจะเข้าตุลาคมล่าช้าไปนะครับเห็นว่ามีข้อติดขัดการผลิต
ส่วนกำหนดการหารือของโมเดอร์น่าวัคซีนจะส่งภายในเดือนพฤศจิกายน

ก็ไม่รู้เบื้องต้นนะ เดี๋ยวดูกัน มีความหวัง
เดี๋ยวก็เลื่อนอีก เลื่อนแล้ว ไอ้ล็อตแรกอะล็อตแรกอะที่เขาสั่งมารู้สึกจะรวมแล้วเนี่ย
ล้านเก้าแสนโดสแต่ปัญหาคือความชัดเจนคือเรื่องระยะเวลาการนำเข้า
ส่งผลให้เขาถามว่ามันจะยากไหมมันยากต่อการจัดการ
ซึ่งคำตอบให้กับกลุ่มลูกค้าตอนนี้ทุกคนเนี่ยเลื่อนการฉีดมีแน่นอนครับ
โอนสิทธิ์มีแน่นอนเพราะตอนนี้รัฐบาลเขากระตุ้นเข็มสามกันแล้ว
เพราะฉะนั้นคำถามว่าสามารถเลื่อนหรือโอนสิทธิ์ได้หรือเปล่ามี
ซึ่งความเป็นจริงทำได้ส่วนวัคซีนจะมาเมื่อไหร่เราตอบไม่ได้

องค์การเพศสัตว์เขาบอกพฤศจิกาแน่นอนแต่ไอ้ตรงที่เราไปจ่ายเงินอะเขาบอกเราตอบไม่ได้
เพราะตอนนี้ร่วงเลยมาถึงไตรมาสสี่แล้วอีกไม่กี่วันจะเข้าเดือนพฤศจิกายนแล้วนะ ถูกครับ
และเข้าใจความคาดหวังของผู้บริโภคเพราะเงินส่วนตัวของทุกคนที่จ่ายเงินไป
ทางโรงพยาบาลก็ไม่กล้าตอบฮะจะมาเมื่อไหร่ส่วนการคืนเงินเราเขียนชัดเจนว่าเลื่อนได้
สิทธิ์ได้แต่ไม่ได้ระบุว่าคืนเงินได้

มีก็ฉันเป็นลูกหลานคนโตของตาเจริญอะ
มันมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นลูก
เป็นลูกของสุชาติตันเจริญ

ที่บ้านหนูก็เป็นสสเหมือนกัน หนูศึกษาพวกนี้มาดี พ่อหนูสุชาติตันเจริญค่ะ ฮะ ค่ะ เนี่ย คนไหนพี่ พ่อหนู

เขาเป็นยูทูบเบอร์ที่ไปถ่าย

ก็ไม่รู้เนี่ยแล้วแล้วคือเหมือนกับมีเขาคุยกับทางใครก็ไม่รู้คนหนึ่งนะ

ตัวเขาเองเนี่ยก็เหมือนกับว่า
ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เพราะว่าเออเดี๋ยวจะทำให้แบบเอ่อ

จริงเหรอเออ แม่ตอนเนี้ย

ไม่มีใช่ไหมฮะ ก็มีมดเล็กอยู่คนเดียวไงน้องชายที่แบบ

เพราะอันนี้เป็นไวรัลที่ตอนนี้กำลังแบบว่าเป็นประเด็นเลยนะ เออเขากำลังพูดกันอยู่เฮ้ยมดดำ

คือจะขอด่านุ่มก่อน คือฉันน่ะตื่นสิบโมงแน่นอน ยังไง

กว่าจะได้หลับตีสาม คือเก้าโมงเช้าหนุ่มทำโทรมาฉันนึกว่าแบบใครญาติเสียหรือใครอะไรอย่างเงี้ยมดดำ
มดดำเห็นยังมีข่าวพี่สาวบอกหนุ่มฉันไม่เคยมีพี่สาว
เพราะฉันเกิดมาเพราะฉันเป็นหลานคนแรกของตระกูล
โอ้โหแล้วให้ข่าวมานอนต่อไม่ได้ด้วย
นะเธอไม่ต้องมาโทรหาฉัน หนูสักพักโทรกับ

แล้วเธอไม่คิดว่าสุชาติจะนอนตื่นสิบโมงบ้างเหรอ
เป็นถึงระดับ รองประธานสภา

พ่อไม่ได้ว่ายน้ำอยู่นี่ตอนน้ำท่วมอะ
ป๊าเขาอาจจะยุ่งอยู่ รู้ไหมตอนนี้คนเขากำลังลือว่า

จริงไหมคะคุณมดดำเคยพูดว่าพี่
หาพี่สาวหาพี่สาวเจอแล้ว

ฉันเป็นคนเดียวฉันเป็นหลานคนโตของปู่ของย่า แต่ปู่ฉันจะเป็นหลานคนโตอะ อ่าฮะ ถ้าดูจากดูจากทรง
เมื่อกี้น่าจะเป็นอายุอายุเยอะกว่าคุณแม่ เนี่ยแล้วเขาก็อย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเคยไปถ่ายลุงพลแบบนี้
แล้วจะไปถ่ายลุงพลทำไมอะ เขาเป็นยูทูบเบอร์ไงแม่ เขาเป็นยูทูบเบอร์
ผมก็ไม่รู้อะเนี่ยแต่เขาเคยไปถ่ายลุงพลอะ
แต่เขาบอกเป็นลูกของสุชาติตันเจริญก็ได้ยินกันทั้งหมด
ฟังฟัง อันนี้คือบ้านน็อกดาวน์ค่ะ อืมอืม เดี๋ยวนะ อะเนี่ยฟัง เพราะว่าที่บ้านหนูก็
ตันเจริญ ก็เป็นสอสออยู่เหมือนกัน จริงเหรอที่บ้านหนูเป็นสอสอด้วย
เป็นสสอยู่ฉะเชิงเทราเขาบอก เออ เนี่ย ฉะเชิงเทราเห็นไหม เป็นสสอยู่ฉะเชิงเทราเห็นไหม นี่ ฉันยังไม่ เข้าใจ เห็นป่ะอ๋อ
แต่เขาอยู่นครปฐม นี่ อ่าฮะ ก็ตัวฉันเองอะ ฉันยังเจอกับสุชาติ
สุดท้ายมากินข้าวแล้วยังไม่ได้มีโอกาสเจอพ่อเลยอะ อะคุณนัท
คุณต้องออกมาชี้แจงนะรู้จักคุณนัทนะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดชื่อคุณนัทนะ ค่ะอ่าฮะ
คุณออกมาชี้แจงหน่อยว่าคุณเป็นพี่สาวมดดำหรือเปล่า ไม่ถ้าเกิดคุณเป็นพี่สาว อ่าฮะ
คุณก็แสดงตัวเลยคุณจะได้มรดก มรดกไม่แบ่งอยู่แล้วค่ะ อย่าให้มดดำคนเดียว
คุณต้องออกมาเปิดเผยตัวเลยแต่ถ้าไปแอบอ้างแบบนี้มัน มีความผิด
มีความผิดนะ มรดกไม่ต้องมาเอาค่ะลุงป้าน้าอาฉันเยอะค่ะ
เขาดูแลฉันอยู่ดีค่ะ ไม่ใช่ แล้วใช่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ฉันเป็นก็ฉันเป็นหลานคนโตของบ้านเนี้ย ไม่ถ้าใช่เนี่ยมันต้อง
ป๊าต้องเคยแบบว่าบอกมดดำ ดิ ต้อง บอก เห็นสมัยก่อนป้าชอบขับรถเที่ยวรอบ
รอบเมืองด้วย ชอบ ชอบ เห็นเห็น เห็นป๋าชอบไปรถแห่ด้วยหลังๆ ก็ไปกับแกไง หนุ่ม หนุ่มชอบโทร ไม่ใช่
ขึ้นรถแห่เต้นเต้นเต้นรถนะ พักมีพี่สาวนะเราเนี่ย โอ้ฉะเชิงเทราเสาชิงช้า เอา
พี่หนุ่มชั่ว มีผู้แบ่งมรดก จริงนะมันมันมัน
แล้วเขากล้าพูดได้ยังไง ก็นั่นไงเขาจะกล้าพูดได้ยังไง
ปลารับโทรศัพท์อยู่นี่ อือฮึ นะพ่อเป็นสสอยู่ฉะเชิงเทรา เขาพูดเลยเนี่ยเขาพูดเลย เออ

น้องเด็กหญิงบ้านนอกก็บอกว่าชื่ออาจจะซ้ำกันก็ได้

เหมือนเคสคนเสียชีวิตที่ชนบุรีกับทางภาคใต้

แล้วเป็นสอสออยู่ฉะเชิงเซาก็คือมีพ่อมดดำคนเดียว

เหนื่อยฟังแล้วแบบข่าวอะไรก็ไม่รู้เนอะ

เขาบอกว่าพ่อเขาเป็นพี่ชายพ่อของมดดำ
พ่อเขาเป็นพี่ชายของพ่อ มดดำเพราะ
พี่เขาเป็นพี่
พ่อเขาเป็นพี่ชายพ่อของมดดำ

เพราะลุงก็บ้านมะดำอยู่ตรงนี้ย่าให้บ้านตรงนี้

แต่เมื่อกี้เขาบอกเลยว่าเป็นลูกของสุชาติตันเจริญ

อยู่กับฉันทุกวัน นี่คือตัวเจ้ของเธอนะมดดำ โอ้ตัวห่าอะไรล่ะ ลูกป้าลูกอาเธอไม่ต้องห่วงเลยป้าอาฉันน่ะ มาหาฉันทุกอาทิตย์ นี่ เขาบอกมีมดดำมดเล็กมดเอ็กจริงไหม มดดำมดดำเคยพูดว่าหาพี่สมดแดงไง

ก็ทุกคนแล้วแบบทุกคนคือจะไปมีพี่น้องไง

ถ้าเกิดเป็นครอบครัวคุณแม่ก็ต้องจำได้ถูกป่ะ
เธอคือบ้านฉันอยู่ตั้งแต่ย่าตายไปอะ
ป้ากับอาฉันดูแลยิ่งกว่าย่าอยู่ร้อยคนอีกเธอ

ถ้าเขาเห็นมีกล้องถ่ายเขาจะกล้าโกหกเหรอแม่
จริงแม่ก็แค่งงว่ามีกล้องจ่อขนาดนี้กล้าพูดโกหกได้ยังไงแม่ เขาบอกเป็นลูกสุชาติก็ต้องถามแล้วคุณโทรไม่โทรหาสุชาติล่ะ อืม ก็ที่ผมโทรไปแล้วตอนนี้นี่น้องก็ส่งอันนี้มาให้ อ่าฮะ
เขาจะมีคนไปทำแบบนี้ เอ่อผู้ชายก็มีวัยทองได้นะอ่าปก
แล้วฮอร์โมนเพศชายเนี่ยจะค่อยๆลดลงอายุสี่สิบปี แต่ไม่ลดลง ยังไม่จบ

คือรู้สึกเหี่ยวเฉาซึม เศร้าวิตกกังวลง่าย อ่า
รู้สึกไม่ค่อยมีแรงเหนื่อยง่าย

แต่ผมแค่บอกว่าอาการมันเหมือนเข้าสู่วัยทองอาการมันเหมือนอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นพี่หนุ่มอย่างนี้คือมีเจลทา
แล้วใช้แบบอาหารรักษาได้ไหม

แต่พ่อมดดำเนี่ย
พ่อมดดำเนี่ย เห็นลงรถแห่อยู่นะ
อีบ้าอีหนุ่มพ่อเป็นเพื่อนเล่นเธอตอนไหนเหรอ

นี่เจ็บเรียบร้อยเลยค่ะตัวเจ้มาของผมไม่ได้อ่านเลยเรียบร้อยเลย

ใส่สบงแล้วทรงพลังเบรกหน้าครับ
ช่วงหน้าครับสักครู่เดียวฮะ
น้ำยาอนามัยมิสทีนผ่านการรับรองโดยผู้เชี่ยวชาญ

ไม่รับโทรศัพท์โทรหามดเล็กก็ไม่รับครับผม
ทำไปนิ่งกูว่าร้อนใจเหมือนกัน

เอาจริงป่ะฉันเจอฉันเจอเยอะกว่านี้เยอะ

มดมาบอกมาบอกเป็นญาติเป็นอะไรอย่างนี้เหรอ?

นักข่าวคนไหนอยากจะได้อยากจะได้คลิปเมื่อกี้ติดต่อมานะ

หนุ่มหนุ่มไม่ต้องไม่ต้องฉันไม่ต้องไม่ต้องมาโหนกระแสนะหนุ่มเนาะ

ครึ่งว่างไหม โหนกระแส ไปทำอะไร

ตกลงคุณคุณเคยถามจริงคุณเคยไปไปไป
ไปรถแห่แล้วไปทำอะไรที่ไหนมาหรือเปล่าคุณสุชาติ

ดูทรงแต่เป็นคนก็บอกหน้าเหมือนเหมือนลูกชายคุณนะ

ถ้าอย่างนั้นน่ะพ่อฉันมีทันตอน

แสดงว่าพ่อฉันไปมีสมมุติมีผู้หญิงคนนั้น

อืมคุณรู้ได้ยังไงอาจจะไม่ใช่ก็ได้

พ่อคุณอาจจะปกปิดก็ได้คุณอาจจะไม่ได้บอกคุณก็ได้
หนุ่มโทรไปหาพ่อไปถ้ามุดไม่ได้ก็ไปรอที่บ้านนนท์ไป

เอ้าอ่านข่าวพระสงฆ์
ใส่สบงแล้วส่งพลังพระสงฆ์คลั่งถือคมแฝกอารวาสทั่ววัดนะครับผม
เจอปืนไฟฟ้าถึงกับสิ้นฤทธิ์เลยทีเดียว
วันนี้ครับพันธุ์ตำรวจเอกธีรศักดิ์เจริญศรีนะครับ
ภูมิกับสพมัจฉาอาชาในนะครับผมก็คือบางปะม้านะฮะจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านรางทองนะครับหมู่หกตำบลบางใหญ่ว่า
มีพระลูกวัดรางทองเนี่ยเกิดอาการคุ้มข้างครับ
ทำลายข้าวของภายในวัดและทำร้ายร่างกายชาวบ้านครับ
จึงสั่งให้เจ้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบนะครับ
โดยในที่เกิดเหตุเนี่ยพบพระนาวินฮะอายุสามสิบปีนี่ฮะ
อยู่ในอาการมึนเมาครับแล้วก็ถือไม้คมแฝกฮะกำลังอารวาสครับ
ทำลายข้าวของภายในกุฏิ วัดนะครับเจ้าหน้าที่ เนี่ยตำรวจจึงพยายามเจรจาให้สงบสติอารมณ์ยิงยิงลงอะ
แต่พระรูปดังกล่าวกลับถือไม้คมแฝกเดินปรีเข้าจะทำร้ายนะครับ
เจ้าหน้าที่เลยชักอาวุธไฟฟ้าออกมาขู่ฮะแทนที่พระนาวินจะกลัวกลับท้าทายให้เจ้าหน้าที่เนี่ยยิงมาที่ตัวครับ
ดูฮะดูภาพครับ นี่ฮะ อืม เขาก็ ยิงดิ เหนียวไงคิดว่าเหนียวนี่ไงเรียบร้อยคิดว่าเหนียวไง
เป็นไงล่ะคิดว่าเหนียว พ่อ ไอ้ผมก็คิดว่าหลวงพ่อจะเหนียว ล้มทั้งยืนล้มทั้งยืน โอ้ล้มทั้งยืนครับ
อ่าฮะ นะครับแอนแอนมาเลยนะฮะตรงนี้ แหม นี่นี่มาเลยเนี่ยมึงนะมึงมาเลยมึงยิงเลยมึงยิงดิปั้งซะนี่ไปละไปละ
นะครับผมนะฮะล้มทั้งยืนนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ประเมินแล้วหากไม่รีบดำเนินการ
จะถูกตีด้วยคมแฝกแน่นอนฮะจึงตัดสินใจใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่ร่างของพระรูปดังกล่าวทันที
จากนั้นก็ควบคุมตัวไปทำการลาศิกขาครับก่อนนำตัวไปตรวจหาสารเสพติดพบปัสสาวะเป็นสีม่วงครับ

ดีนะตำรวจหยิบปืนไฟฟ้าดีไม่หยิบอีกกระบอกข้างๆกลัวจะหยิบผิด

เมาเหรอ ก็เมาดิข้างเมายาเมา

พบเป็นตรวจสารสีม่วงสีม่วงด้วย
ซึ่งวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว
เขาของงบเลยคือจะชงของงบเนี่ยสองร้อยล้าน
เพื่อดึงตัวลิซ่าแล้วก็นักร้องอุปราชระดับโลกเนี่ย
มาจัดเขาดาวน์ปีใหม่กันนะครับ
พิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย
เปิดเผยว่าจะเสนอขอใช้งบประมาณรัฐบาลราวสองร้อยล้านบาทฮะ
ล้านบาทเนี่ยเพื่อเป็นค่าตัวของลิซ่าแบ็คพิ้ง
แล้วก็นายแอนเดรียโบเซรีนะฮะโบเซรีเนี่ยเป็นนักร้องโอเปร่าชื่อดังระดับโลกชาวอิตาลีเนี่ย
ในการร่วมงานเขาดาวน์ปีใหม่ที่ประเทศไทย
สำหรับลิซ่าเนี่ยคาดว่าจะให้เข้ามาร่วมงานเขาดาวที่จะจัดขึ้นบริเวณสะพานสารสินจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับ
ส่วนแอนเดรียโบซารีเนี่ยนะครับจะขออนุญาตจัดงานที่ท้องสนามหลวง
เพราะว่าจะมีฉากหลังเนี่ยเป็นวัดพระแก้ว
ค่าตัวของทั้งสองคนเนี่ยตกอยู่ประมาณสองร้อยล้านบาทครับผม
ประมาณสักสี่ร้อยถึงห้าร้อยล้านบาท ถูกซึ่งจะขอเบิกงบประมาณแผ่นดินเฉพาะค่าตัว รวม production ด้วย
ส่วนค่าจัดงานอื่นคาดว่าน่าจะมีการสนับสนุนรายจ่ายจากภาคเอกชนครับ สปอนเซอร์สปอนเซอร์
การดึงลิซ่าเนี่ยที่ตอนนี้ต้องยอมรับลิซ่าเป็นไอดอลของเด็กรุ่นใหม่มาร่วมงานในประเทศไทยเนี่ย
จะเป็นการนำเยาวชนให้เดินทางไปในทางที่ถูกต้องห่างไกลยาเสพติด
รวมทั้งเป็นการฟื้นบรรยากาศในประเทศด้วยการจัดงานเขาดาวน์
เฉลิมฉลองการเปิดประเทศในรอบสองปี
อ่าฮะ อ่า ฮะต้องรอลุ้นนะฮะว่าอาจจะเป็นไปได้เนาะ เนี่ยนะ

พี่ชอตเคยโกรธคนเป็นด้วยเหรอ

เดี๋ยวช่วงหน้าเคลียร์ใจกันครับ
หอมฟุ้งบำรุงผิว หลายหลายคนก็บอกว่าขวัญอุสามณีตอนนั้นที่มาเปิดกองแล้วนางก็กลับบ้าน

นางก็บอกพี่มดจะมางกทำไมกับข้าวกล่อง

ตอนนั้นสัญญามันยังไม่หมด คราวเนี้ย นางก็แบบ ใกล้จะหมดแล้วล่ะ นางก็คิดว่าโอเคคงมา ใช่ คือสัญญาใกล้หมดแล้วล่ะ อืม

ไม่แต่เดี๋ยวนี้ fitting เขาจะถ่ายไปเหมือน วี ที อาร์ หมดทุกคนแล้วไง
ไม่ใช่แบบว่าเมื่อก่อนฟิตติ้งคือการแต่งตัวให้ดูใช่ไหมล่ะ

แต่เดี๋ยวนี้การทำฟิตติ้งคือเนื่องจากว่ามันเป็นแอปพลิเคชันด้วย
ก็ต้องมาเล่นแบบว่าลงแอปพลิเคชันไว้โฆษณาด้วยอะ เออ อ่าฮะ
ปรากฏว่า นางก็ยังไม่หมดสัญญาเดิมอันนี้คือรู้มานานแล้วล่ะ
นางกำลังถ่ายปุ๊บเขาบอกเอาสิถ่ายสิถ้าถ่ายปุ๊บเนี่ยเขาฟ้องร้องได้นางก็เลยกลับบ้าน
ก็เลยกลับก็เลยคิดว่าคนก็คิดว่าเออพี่ชอตโดนทงโดนเทหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงหนึ่งก็ให้นางไปเคลียร์ปัญหาปัญหากับนางน่ะ
ล่าสุดวันนี้ขวัญนะฮะกลับมากับละครเรื่องสายลุก

วันนี้สายรุ้งนะฮะซึ่งมีพี่ชอตเนี่ยเป็นคนควบคุมการผลิตก็กลับมาร่วมงานอีกครั้ง
ก่อนที่พี่ชอตจะเปิดว่า สำหรับพี่อะไม่ได้ติดอะไร
สิ่งที่อยากได้มากที่สุดคืองานทำงานออกมาให้ดี อือฮึ
ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีจังหวะเวลา
เรื่องราวบางอย่างที่ถูกนำเสนอออกไปในความเป็นจริงอะ ใครเล่นบ้างเนี่ย
มีดาราใหม่ มีฟิล์มรัฐภูมิ เต้ยป่ะ นี่อ๋อม อ่าฮะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ อ๋อมิ้นมิ้นมิ้นมิ้น แต่นี่มันเรื่องใหม่นะแม่
นี่สามีเงินผ่อน สายสายลุงคน อันนี้สามีเงินผ่อนเธออีก อ๋อสามี
ได้ไปเล่นแทนขวัญน่าจะเป็นน้องแซมมี่มั้งอ๋อเหรออ๋อใช่
ได้ดารามาจากใช่สายรุ้งนั่นคือได้ได้ช่องเจ็ดมาเล่นไง
น้องแซมมี่ ของพี่เล่นอีกเรื่องเล่นสายแล้ว แล้วก็มีอ๋อนี่เป็น
พระเอกน้องไม้ น้องขวานน้องฟิล์ม เอาไม้จากช่องสามมา
แล้วก็น้องมินนัทวรา อืมโอเคเคลียร์ ฟิล์มรัฐภูมิ
ฟิล์มต้องเคยเล่นฟิล์มต้องเล่นเป็นตัวที่ผมเล่นแน่เลย
พี่หนุ่มเคยเล่น อ๋อ ใช่ผมเคยเล่น อ๋อเหรอ
อาชญากร ชื่อชยากร น่าจะเป็นฟิล์มเล่นอันเนี้ย
ซึ่งวันนี้ขวัญก็บอกตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็มีโอกาสพูดในส่วนของตัวเอง
ซึ่งเราก็ใช้ความรับผิดชอบหน้าที่ที่ผ่านมาต้องขอบคุณพี่ชอตที่เปิดใจแล้วก็รับฟังนาง
นักแสดงเราต้องทำให้ดีเราทำให้เต็มที่เมื่อมีโอกาสได้ร่วมงาน
ในวงการสังกัดไหนเนี่ยต้องให้ความเคารพผู้ใหญ่
พอเรามีโอกาสได้กลับมาร่วมงานก็รู้สึกดีใจรู้สึกว่าสนิทใจกันเหมือนเดิม
นี่นี่ ก็ฉันบอกแล้วไงว่า โอ้โหขวัญ
ไม่หรอกแต่เอาจริงนะคนในวงการบันเทิงอะวันหนึ่งมันก็หมุนวนกลับมาเจอกันอยู่ดี

ผอมลงด้วยสวยมากบอกเลยตรงนี้นะฮะ
พี่ชอตน่าจะเล่นคู่กับขวัญเนอะ ฮะเรื่องอะไรอะ
พอแล้ว อ่าฮะ โอ้โห สวยสวย โอเค
กลับมาสวยแล้วนะเนี่ย สวยเลยเหมือนฝรั่งเลยอะ นะฮะ เอาไปดู

หกคนวันนี้มาสองคนหกคนที่ไปไล่ หกรุม
รุ่มหนึ่งปรากฏว่าโดนแทงตายไปสองคน นะก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นนะครับ
ก็คือเรื่องของเรื่องก็มีชายคนหนึ่งเมื่อวานไทยรัฐก็นำเสนอไปแล้ว
มีชายคนหนึ่งนะชื่อว่าบาสเนี่ยเขาขี่มอ
รับเขาแล้วก็ถามว่ามึงเด็กที่ไหนบายก็บอกว่าอ๋อผมเด็กกูเด็กวัดม่วง

เขาบอกว่าเขาอ้างอย่างนั้นว่าบาสเนี่ยเจ้าถิ่นเขาอ้างอย่างนั้น

หลังจากนั้นบาสเนี่ยก็กลับมาที่บ้าน

ปรากฏว่าทางบายเองเนี่ยโทรศัพท์ไปตามทางฝั่งเพื่อนมา
ก็มาที่บ้านเนี่ยบ้านหลังนี้เป็นบ้านของทางบาสกับแฟนที่เขาอยู่ด้วยกันนะฮะ
ปรากฏพอมาถึงเสร็จก็มาตะโกนเรียกนะฮะมาตะโกนเรียกบาส
แล้วก็เอาของของเครื่องกันไปในบ้านไปอะไรอย่างนี้
ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยทางบาสก็ทนไม่ไหว
เขาก็เลยถือสปาต้าข้างหนึ่งเอาเอาเชือกผูกเอาไว้ที่มือ

นี่

เนี่ยครับ เนี่ยครับ
ก็คือทางฝั่งของตัว บาสเนี่ยก็โดนทำร้ายร่างกายด้วยโดนลุมเหมือนกัน นะ ฮะ
แต่ว่าอีกมุมนึงเนี่ยเขาก็บอกว่าทางบาสเองก็
ป้องกันตัวโดยการใช้มีดที่ถือไปเนี่ยแทงคนอื่นเขาด้วย
สุดท้ายอีกฝั่งหนึ่งตายสอง เนี่ยนะครับ โอ้โห
หลังจากนั้นบาสก็ กลับเข้ามาในบ้านนะฮะทำปฐมพยาบาล
แล้วก็มีตำรวจเนี่ยตามมาก็ล็อกตัวไปนะครับ
ก็นี่เป็นประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นะฮะทางฝั่งของบาสก็บอกว่า
อ่าเนี่ยนะฮะ เพราะว่าถ้าหกคนนี้ไม่มาก็ไม่ไม่เกิดเรื่องเนาะ
ใช่ทีนี้ผมมีโอกาสคุยกับทางฝั่งของบาย
บายนี่คือนัทพลมากนามเห็นไหมอายุยี่สิบสามปี
คนนี้เขาบอกว่ายังไงก็ต้องเคลียร์
ผมก็ถามว่าไม่เคลียร์ไม่ได้เขาบอกไม่ได้ต้องเคลียร์

เขาบอกว่าแค่อยากมาเคลียร์คือแบบว่าให้บาทออกมาแค่หน้าบ้านแค่นั้น

คือคุณเองเนี่ยจริงคุณมองยังไงเรื่องนี้
เขาบอกว่าไม่เห็นจำเป็นต้องไม่ต้องถือมีดวิ่งออกมาก็ได้

ถ้าเกิดคุณคิดอย่างนั้นคุณไม่ต้องไปได้ไหมล่ะ

คุณไปคุณยกพวกไปมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอะ
คือตอนนี้คนไม่ได้ด่าทางผู้ก่อเหตุนะ

นะฮะ นี่นะอยู่นอกบ้านแล้วนะฮะ

เขาบอกเขาผ่านมาเจอไอ้น้องห้าคนกำลังจะมานี่

บอกยอมแล้วผมยอมแล้วยอมแล้วปล่อยพอพอเลิก

อ่านะฮะ

คือตอนนี้ สังคมเขามองมุมกลับนะฮะ
เขาบอกว่าเขาเห็นใจทางฝั่งของคนมือแทง

บางคนบอกอยากรวบรวมเงินเพื่อไปประกันตัวนะครับ

เดี๋ยวก่อนผมไม่แน่ใจแต่มีคนหนึ่งชื่อแซมมาที่ตาย อ่าฮะ
แล้วเยอร์เนี่ยโดนแทงบาดเจ็บสาหัส
ส่วนอีกคนนึงรู้สึกจะชื่อต้นนะที่เสียชีวิตอะ
เสื้อดำที่เขาลากมานั่นน่ะ

แล้วก็เยอร์เนี่ยบาดเจ็บแต่เยอะกลับบ้านแล้ว

แล้วทำให้มันเกิดเรื่องไปยุแยงไปอะไรอย่างเงี้มันทำให้เขาต้อง
แบบเหมือนแบบรู้แก่โทษะออกมา ในมุมข้อกฎหมายเขายังสู้ได้อยู่นะ อ่าฮะ

ก็คือเรียกว่าอาจจะผ่อนผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ครับ
แต่ว่าไอ้กรณีที่ว่าไปแทงเขาตายเนี่ยอันนี้มันก็ต้องรับโทษอยู่แล้ว

ต้องแยกประเด็นไปแต่โทษหนักโทษเบาเดี๋ยวต้องไปดูก่อน
ครับผมเพราะฉะนั้นก็ตำรวจน่าจะดำเนินคดีทั้งสองฝั่ง

คือถ้าเกิดไม่ตามไปที่บ้านเขา

ผมได้คุยมีโอกาสคุยกับโหลกกระโหลกแดง อ่าฮะ
แกก็บอกว่าเคสแบบนี้เคยมีครั้งหนึ่ง

โดนอีกฝั่งลุมกระทืบซะเละเลย เสร็จแล้วทำไม โอ้โห

ก็โดนจับอะคงต้องโดนจับไปตอนนั้นแหละ นะครับผมอะต้อง
ชัดมาแล้วครับสักครู่เดียวฮะ อะมาปิดท้ายด้วยเรื่องราวของโรนัลโดนะครับผมนะฮะ อ้าว
ซุปเปอร์คา ร์ใหม่ อะครับผม ลุง ชัดไม่ทันแล้วฮะ เวลาน้อยมากเลยปิดท้ายด้วยโรนัลโดนะครับผมกับซุปเปอร์คาร์ใหม่ล่าสุดทุ่มซื้อนะครับเกือบสี่ร้อยล้านมี แค่ สิบ คัน ไม่ใช่ลุงชัดเหรอเนี่ยบอกลุงชัด ไหนว่าจะกลับมา ลุงชัดเหรอ ไม่ใช่ลุงชัดเหรอ ตาย เขาจะมีเงินเท่า ไหร่เนาะ
แห่งศึกพรีเมอร์ลีก เขาหาเขาหาอยู่เขาหาอยู่เขาหาอยู่
นี่ตกเป็น ข่าว นี่ นี่ครับผมทุ่มเงินนะฮะ แล้ว หันมาเจอเซวา เห็นไหมล่ะ
นี่เรียกว่า แปดจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท
โดยบิลนะฮะสื่อดังของเยอรมันรายงานว่า
ที่จะผลิตออกมาเพียงสิบคันนะครับไว้ครอบครองเป็นที่เรียบร้อย
แม้ผู้ผลิตเนี่ยรถยนต์สัญชาติฝรั่งเศสจะปฏิเสธนะครับ
อ้าคุณอุ๋ยภาคภูมิรออยู่เขาเป็นแฟนโรนัลโดนะ คุณอุ๋ยนะ อ้าวจริงฮะ
เวลาโรนโดยิงไม่เข้านี่โกรธมากล่าสุดแฮทริกอีกแล้ว
โอ้โกรธมากส่งไลน์บอกพี่โซชาเมื่อไหร่มันจะออกสักทีพี่
ครับผมโอ้แหม่เลือกที่รักมักที่ชังจริง
คุณนิ่งนะพี่สาวคุณเอาบอกแล้วนะเขาเป็นลูกของคุณสุภาพ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพ่อคุณมีไหมตระกูลคุณสุภาพอะ
หนุ่มไม่จบนะพ่อมีไหมพี่ชายพ่อฉันชื่อพิเชษสุภาพไม่มี
แล้วมีสุขาไหมสุขาสุขานั่นห้องซ่วมเธอไงอีบ้าสวัสดีฮะ
ไปก่อนครับสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ